คุณผู้ชมจำเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาเมานะ
แล้วลงมาถามพ่อมึงเป็นใครจำได้
ที่บอกว่าเหมือนเป็นตำรวจป่ะ เออเหมือนเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจจริง ๆ คุณผู้ชมฮะ เอ้า
โดนเอาผิดทางวินัยแล้วครับ ค่ะ เมายาวะ มึงดูมันสิดุงนั่นน่ะ เมิดเมียนเมา ทำลงมาเข้า ตำรวจด้วยนี่
ครับอะไรครับ เปิด เปิดกระจกกูกูขวางดำมาแล้ว
ทำไมเหรอครับ พ่อมึงเป็นใคร เอ้าผมก็ขี่รถของผมดีดี
ทำไมล่ะครับ อะไรล่ะ ผมเขาก็ขี่มาดี เอาเอาใบขับขี่มา
นี่แหละฮะ คำถาม ที่สังคมงงกันพ่อมึงเป็นใคร โอ้ผมคงไม่ได้ละครับ เออ
หนุ่มเสื้อแดงคนนี้มาถามคนขับรถคนนี้ครับ เออ
แล้วมีถามด้วยคุณเป็นผอใช่ไหม แล้วเขาผู้ชายเสื้อแดงคนนี้ เออ
มีการบอกด้วยนะกูเป็นใครกูไม่รู้ เอ้าแล้วมึงเป็นใคร
แต่อยากรู้พ่อคนอื่นเขานะ สุดท้ายมาทราบว่าเขาคือร้อยตำรวจตรี ใช่
สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสามสี่ครับ เฮ้ย ตำรวจจริงเหรอ?
ฐานปฏิบัติการบ้านห้วยกอกอำเภอดอนตานที่มุกดาหาร
ไม่ต้องบอกก็รู้เมาเหล้าแน่ๆ แล้วไปจอดรถขวางถนนครับอืม
แล้วก็มาถามด้วยคำถามที่ไม่เป็นมิตรเลยนะฮะ แต่คนขับกระบะเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ให้ดูใบขับขี่นะคือฝั่ง เสื้อแดงเขาขอดูใบขับขี่หน่อย ค่ะ
ไม่รู้จะขอดูไปทำไมแต่คนขับกระบะไม่ให้เพราะไม่ได้ทำอะไรผิดมา
แล้วก็ตอบกลับไปด้วยความสุภาพจนสุดท้ายเนี่ย
ไอเหตุการณ์นี้มันจบลงด้วยการที่ทั้งสองฝ่ายแยกย้ายกันไปไม่ได้ไม่ได้มีอะไรบานปลาย
ทีมข่าวของเราครับ ไปคุยกับเจ้าของคลิปชื่อว่านายพัทยา
หรือว่าพี่ช้างอายุสี่สิบปีพี่ช้างบอกตอนแรกเขากลัวนะ
ไม่รู้ว่านุ่มเสื้อแดงคนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมายัดยายัดอะไรสิ่งของผิดกฎหมายหรือเปล่า
แต่หลังจากคุยกันเสร็จก็จบลงด้วยดีก็แยกย้ายกันไป
จนพี่ช้างมารู้ภายหลังว่าชายคนนั้นเอ้าขับรถไปแหกโค้งครับพี่น้ำแข็ง
คุณผู้ชมฮะ ไปประสบอุบัติเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากความมึนเมานี่แหละ
เออก็ลิ้นเปรี้ยวซะขนาดนั้นภายหลังมีตำรวจติดต่อพี่ช้างมาเพื่อขอโทษ
เขาเองว่ายังไงเอาเอาความอะไรหรือเปล่าลองฟังกันฮะ
ถ้าแต่งตัวแบบนี้ถ้าตัดแบบนี้มันมันก็ต้องมีอะไรแล้ว เขาก็ครับครับ
เราก็ต้องกลัวไว้ก่อน คุยไปคุยมาสักพักหนึ่งเกิดความสงสารมากกว่า
ต้องชื่นชมพี่ช้างด้วยนะ ตอนที่ประจันหน้าอืม

ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครับ
ออกมาขอโทษกับพี่น้องประชาชนและสังคม
ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แล้วก็มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน
นอกจากนี้ท่านผู้การเนี่ยยังกำชับให้หน่วยต้นสังกัด
ของ พี่เสื้อแดงคนนี้

แล้วก็ลงโทษทางวินัยอย่างเคร่งครัดเลยครับ